กิริยาและท่าทีของพรรคเพื่อไทยหน่อยในขณะที่เรื่องของหุ้นสื่อของคุณพิธา
ถาโถมเข้ามาก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
เชื่อว่าคุณพิธาจะสามารถตอบคำถามและชี้แจงได้แล้วไม่กระทบการโหวตนายกครับ
เชื่อว่ากกตนี่จะให้ความเป็นธรรม
แก่ผู้ยื่นคำร้องก็คือคุณพิธาเองนะครับ
แล้วก็ยังเชื่ออีกว่าหากมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลนี่สามารถตอบข้อซักถามได้
นะครับ เพราะนั้นถามว่ากระทบต่อวันที่ สิบสาม ไหม
ผมคิดว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบสาม
ก็ยังดำเนินการไปต่อนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่วนจำนวนเสียงสวในการโหวตเลือกนายกในพักเก้าไกล
ยังยืนยันว่าหาเสียงได้เพียงพอแล้วส่วนกระแสหากว่าถ้าโหวตไม่ผ่านรอบแรก
สำรองอะไรนะครับวันนี้ต้องให้เกียรติพรรคก้าวไกลอยู่
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยย้ำจุดยืนนะครับ
ในการโหวตเลือกนายกก็คือนะครับไม่เอาไม่เอาพักที่จะแก้ไข
จะยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
ฝั่งรัฐบาลเดิมนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
จะเอาตรงไหนไปแข่งนะครับจะเอาสอสอส่วนน้อยมาบวก
แล้วสวแล้วได้เป็นรัฐบาลพักภูมิใจไทยไปแบบนั้นไม่ได้นะครับ
แต่อย่าลืมว่าวิธีนี้เนี่ยได้สวมาช่วยแล้วหลังจากนี้จะอยู่อย่างไรครับ

ถ้ามารวมซีกตอนนี้ร้อยแปดได้ร้อยแปดสิบกว่าเสียงใช่ไหมร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ย แล้วถ้า
ถ้าถ้าจะไปโหวตแข่งกันเนี่ยเอาเอาตรงไหนไปแข่ง นี่เป็นการปิด
อย่าไปบอกว่าปิดประตูเลย เราต้องเราต้องทำตามระบอบประชาธิปไตยสิครับ

ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สวนะครับบอกว่าไปตรวจสอบเสียงสวมาแล้ว
โอ้ยมีไม่ถึงห้าคนเท่านั้นที่จะโหวตให้พิธานะครับ
ซึ่งกลุ่มของเขากลุ่มของอาจารย์เสรีเนี่ยชัดเจนว่า
จะไม่โหวตให้คนและพักที่มีเรื่องกระทบสถาบันนะครับ
ส่วนสวหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวบอกจะโหวตนายกจากเสียงข้างมากนะครับ

ก็ บวกลบนะฮะนิดหน่อยนะครับก็โดยประมาณเนี่ยครับมันโดยประมาณมันเป๊ะๆไม่ได้หรอกนะครับ
ผมก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นพลังเงียบก็คือเงียบไงฮะ
มันก็จะเงียบหมดนั่นแหละมันไม่มีหรอกนะครับ
และที่บอกว่ามีนะครับ ถ้าพูดกัน โดยตรงๆแล้วก็สื่อมวลชนก็เห็นเอง
ที่บอกว่ามีมีคนไหนอะ มีใครบ้างอะที่จะออกมาแสดงตัวว่าไปสนับสนุน
มีแต่ว่ารายชื่อที่ถูกประกาศว่าจะสนับสนุนน่ะเห็นอยู่ชัดๆว่ามีแต่ถอย